มาตามต่อคดีที่มีผู้ต้องหาคนหนึ่ง
จริงถูกจับในคดีเมาแล้วขับเมื่อวันที่สิบสี่เมษายนนะครับ
แล้วก็ตัวเขาจริงต้องโดนปรับ หกพัน บาท
แต่ครอบครัวไม่มีเงินค่าปรับ
ผู้ชายคนนี้ก็เลยติดคุกแทนค่าปรับ
ติดคุกมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายนแต่ปรากฏว่า สิบแปด เมษายน
ผู้ชายคนนี้ก็คือนายพรมปัญญาเกรดหอม
ซึ่งถือว่าเป็นผู้ต้องกักขังแทนค่าปรับเนี่ย
ถูกทำร้ายเสียชีวิต
หลังจากที่ ติดอยู่ในเรือนจำสี่วัน
ทางครอบครัวติดใจสงสัยเหตุการเสียชีวิต
เพราะตอนแรกทางเรือนจำศรีสเกตแจ้งออกมาว่า
ผู้ต้องกักขังคนนี้นะช็อกหมดสติจนเสียชีวิต
แต่ครอบครัวไม่เชื่อเพราะครอบครัวเห็นสภาพศพ
คือใบหน้าของลูกชายบวมแล้วก็ปูดปากเจอ
ศีรษะบวมเรียกว่าเหมือนเป็นการตายผิดธรรมชาติ
และภายหลังคุณหมอก็ออกมาบอกว่า
ศีรษะถูกกระแทกอย่างแรง
และตอนหลังอีกนะครับทางราชธรรมก็สั่งย้าย
พบเรือนจำศรีสเกตแล้วก็ให้ติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิด
เพราะว่ามันมีเงื่อนงำน่าสงสัย
เมื่อวานนี้ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองศรีสเกต
นางสุรินเกรดหอมเดินทางไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เหตุการณ์ที่เชื่อว่าลูกชายของเธอถูกกลุ่มทำร้าย
แล้วก็เป็นจริงนะครับเพราะว่าตอนนี้สารออกหมายจับแล้ว
สำหรับผู้ที่อยู่ในเรือนจำแล้วก็ทำร้ายนายพรมปัญญาเกรดหอมนะครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจได้นำตัวผู้ต้องกักขัง
ได้รับการปล่อยตัวจำนวนหกรายมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ถึงเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น
แม่ของผู้เสียชีวิตเปิดเผยนะครับว่าได้ดูกล้องวงจรปิดแล้ว

เพราะว่าถือว่าเป็นความจริงใจในการที่จะเอาข้อมูลมาเปิดเผย
แต่ก็ยังจะอยากดูภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณรอบเรือนจำด้วยเพื่อให้คลายข้อสงสัยต่างๆนะครับ
ในวันเดียวกันนั้นเองนะครับแม่ของผู้เสียชีวิตพร้อมกับญาติ
ได้เดินทางเข้าพบนายอุทัยทัพอาสาผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดศรีสเกต
เพื่อสอบถามถึงความคืบหน้าในการสืบสวนติดตามผู้ร่วมก่อเหตุ
ซึ่งทราบว่าสารได้อนุมัติหมายจับผู้ร่วมก่อเหตุเพิ่มอีกสองคน
คือตอนนี้กลายเป็นสี่คนแล้วนะที่มีการอนุมัติออกหมายจับ
พนักงานสอบสวนได้ขออายัดตัวกับทางเรือนจำไว้แล้ว
โดยก่อนหน้านี้ได้ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไว้แล้วหนึ่งคน
แม่ผู้ตายบอกว่ารู้สึกสบายใจมากขึ้นแล้วก็เริ่มจะหมดข้อกังขา
ต้องขอขอบคุณอธิบดีกรมราชธรรมผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดศรีสเกต
และผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดศรีสเกตที่เข้ามาคุมคดีนี้ด้วยตัวเอง
ที่ด้วยช่วยกันสืบสวนสอบสวนติดตามคดี
จนกระทั่งรู้ตัวผู้ที่ทำร้ายร่างกายลูกชายของเธอ
ไม่ใช่ให้ตายแบบตายแบบที่มีเหตุผลบอกมาแค่ช็อกหมดสติตาย
เพราะว่าเธอเชื่อเหลือเกินว่าลูกชายถูกทำร้าย
แล้วก็ลูกชายถูกทำร้ายจริงด้วยนะครับ
ส่วนพิธีชาปนกิจศพจะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้นะครับ
ส่วนเรื่องของสาเหตุการทำร้ายร่างกายกันในเรือนจำเนี่ย
ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมานะต้องรอสำหรับคดีนี้ต่อนะครับ
เพราะว่าตอนนั้นเองทางอธิบดีกรมราชธรรมก็โอ้โห โกรธเลยเรื่องนี้